เราไป ที่เสา กิโล เรือ กำปั่น เรือ ก่อนที่จะไปเอ่อเรื่องอะไร เรือ ตัว ตัวลงตัวเลขอะไรของเธอเนี่ยนะมาที่เสากิโลเก๋ไก่กันเลยดีกว่านะอ่าไปดูกันเลยดีไหมคนก็นึกว่าเป็นศาล

ภูมิอะ เสากิโลเนี่ยเธอลองไปดู ก่อนสิ เห็นไหมล่ะแปลกไหมล่ะนี่อยู่ที่เลยจ้าจังหวัดเลยนะจ๊ะริมถนนในจังหวัดเลยนี่เองนะจ๊ะจะขอบอกให้นะคะ เออสอบถามชาวบ้านเนี่ยบางเครือ นะตรงจังหวัดเลยเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่ใช้รถผ่านสัญจรไที่ไหน เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันสูงอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย อืม ปมาพร้อมญาติพี่น้องเล่าว่าขับรถมาเส้นทางดัง
กล่าวเกือบทุกวันนะสังเกตเห็นว่าทำไมถึงคนจอดรถเดินไปดูที่ศาลพระภูมิ นึกออกไหมเออ แต่ จะไปขอห
ทำไมมันจะขึ้นไปสูงขนาดนั้นเพื่อ เออก็นี่ไงวันนี้ขับรถผ่านก็เกิดความสงสัยก็เลยจอดรถลงไปดูเลย

นึกว่าศาลพระภูมิแต่แท้ไม่ใช่เป็นหลักกิโลค่ะ แล้วทำไมเขามาตั้งอยู่ นี้พี่ม้าทำไม ต้องตั้งอย่างนั้นเขาบอกป่ะ เขาเล่าว่าเส้นทางดังกล่าวนี้มีการขยายถนนให้กว้างขึ้นไง
ทุกหนึ่งกิโลก็จะมีเสาหลักกิโลตั้งอยู่

ตลกคืออะไรรู้ป่ะมีทูบปักอยู่อะ มีทูบอะคนไปไหว้อยู่อะ เออ เออตลกไหมล่ะตลกไหมล่ะ

เลยนี่มันก็เป็นเมืองของเออีซี

ไปข้างๆมันเกิดอันตรายได้ เขาก็เลยบอกเอางี้ดีกว่าเทิร์นเอาไว้ข้างบนเข้าใจไหมล่ะใช่เพราะเวลา รถวิ่ง ไปมาเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่เป็น อันตราย แค่นั้นถึงเวลา พอถนนเสร็จแล้วป่ะก็เอาลงอืมอืม อ๋อ เอาไว้ก่อน ถนนเสร็จก็เอาลงมา ก็จะถึงเวลาเขาเอาลงมา อืม